คุณผู้ชมครับมีเรื่องนี้ที่ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล
บอกว่าน้องผู้เช่าบ้านแห่งนี้
น้องช่วยมารับหมาของน้องไปดูแลที
น้องปล่อยทิ้งหมาไว้แบบนี้จนมันไม่มีอะไรกินแล้ว

ก็เป็นห่วงน้องหมาเหล่านี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่น้องหมาถูกทิ้งไว้ที่บ้านเช่าหน่อยฮะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ เพจขออนุญาตใช้คลิปนี้เป็นสื่อถึงผู้เช่าบ้าน
ในพื้นที่สุราธานีเขาได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้เลย
ขอความเห็นใจฝากถึงน้องผู้เช่านะคะ

เด็กก็คือน้องหมาเหล่านี้เป็นสิบตัวเลย

มีเป็นสิบตัวเลยอยู่ในบ้านที่คุณเอ๋เขาปล่อยให้เช่า
แล้วก็ผู้เช่าก็ทิ้งบ้านหลังนี้ไป
พร้อมกับค้างค่าน้ำค่าไฟอะไรไว้นะครับ
แล้วก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะมารับน้องหมาเหล่านี้ไปอยู่ด้วยนะครับ
แต่ปรากฏว่าผ่านมาสองอาทิตย์แล้วคุณดูสิ
น้องหมาก็ถูกทิ้งไว้แบบนี้ข้าวปลาไม่มีกินเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปยังบ้านเช่าหลังดังกล่าว
อำเภอเมืองสุราชธานีไปส่องดู
ก็พบว่ามีน้องหมาตัวเล็กแบบนี้จำนวนสิบตัวอยู่ในบ้าน
บนพื้นบ้านนะคุณโอ้โหกองอุจจาระของสุนัขจำนวนมาก

และเราก็ไปเจอกับคนโพสต์คนโพสต์เนี่ยคือคุณเอ๋
คุณเอ๋คุณพรอนงแก้วเจริญนะอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นนักสันทนาการชำนาญการหัวหน้างานกีฬา
เทศบาลนครสุราธานีซึ่งเป็นผู้ให้เช่าบ้านนะครับ
คุณเอ๋พาเดินไปยังบ้านหลังนี้
เป็นบ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง ที่ซอยวัดโพตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
เธอก็ปล่อยให้เช่าเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าการปล่อยให้คนคนหนึ่งเช่า
ชื่อว่าคุณซีละกันเป็นผู้เช่า
คุณซีเนี่ยมีอาชีพช่างแต่งหน้าเป็นสาวประเภทสองนะครับ
เช่าอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกศูนย์
ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
คุณซีก็จ่ายค่าเช่าเรื่อยมา
จนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วปีหกสาม

แล้วก็ค้างค่าไฟค่าน้ำจำนวนหกเดือน
ซึ่งตัวคุณเอ๋เจ้าของบ้านเช่าก็ไปชำระให้เรียบร้อยแล้ว
และสิ่งที่ต้องติดต่อคุณซีผู้เช่า
ก็คือให้มารับน้องหมาที่คุณซีเลี้ยงไว้เป็นสิบตัว
ไปดูแลด้วยหมามันก็คิดถึงเจ้าของเข้าใจไหม
เจ้าของก็ควรจะคิดถึงมันแล้วเอามันไปดูแลให้ดี
แล้วคุณซีเองก็รับปากกับคุณเอ๋บอกว่าเดี๋ยวจะมารับ
ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แต่คุณคิดดูถึงวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์
สัปดาห์จากปลายเดือนมกราคม
คุณเอ๋ก็ติดต่อคุณซีไม่ได้
คุณเอ๋ก็เลยต้องโพสต์เรื่องราวของน้องสุนัขเหล่านี้ที่ถูกทิ้งไว้
โดยขอให้คุณซีช่วยมารับสุนัขไปหน่อยนะฮะ
คุณเอ๋บอกคุณเอ๋ก็เคยเลี้ยงหมามาก่อน

เข้าใจเลยว่ามันรอเจ้าของด้วยความคิดถึง
นะครับและอีกอย่างคุณเอ๋ต้องการจะปล่อยบ้านเช่าอันนี้
ให้คนอื่นมาเช่าต่อเพื่อจะหารายได้ให้ตัวเธอเองด้วยเหมือนกัน
เรื่องต้นเธอก็เลยต้องเดินทางไปที่โรงพัก
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เอาไว้แล้วนะฮะ
ส่วนน้องหมาทั้งสิบตัวทำยังไงดีล่ะคุณ

ตัวคุณซีเจ้าของเดิมของน้องหมา
ก็เคยบอกว่าพี่เอ๋พี่เอ๋อย่าปล่อยให้น้องหมานี้ไปอยู่กับคนอื่นนะ
พี่เอ๋ก็รอแล้วรอเล่ารอคุณซีมารับเนี่ยทีนี้ต้องยังไงดี
พี่เอ๋บอกว่าก็คงต้องย้ายน้องหมาไปบ้านของเธอก่อน
เพื่อไปดูแลก่อนแล้วก็รอเจ้าของตัวจริงคือคุณซีให้มารับ
หากคุณซีติดปัญหาอะไรช่วยบอกหน่อย
หรือว่าถ้าจะไม่มารับจริงบอกหน่อยพี่เอ๋เขาจะได้จัดการดูแล
อาจจะให้ผู้ใจบุญรับสุนัขเหล่านี้ไปดูแลต่อ
เพราะสุนัขมันยังน่ารักอยู่เลย แต่นี่มันสกปรกแล้วใช่ค่ะ

เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าซะหน่อยแปลงขนซะหน่อย